เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนมันมีมากมาย
ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่คนบางคนทำผิดกฎจราจร

นะในฝั่งของตำรวจก็ถ่ายด้วย
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายคนที่โวยวายที่อ้างว่าเขาถูก

แล้วโดนดำเนินคดีกลับไปด้วยเอาไปดูคลิปนี้ก่อนครับ
ผู้ชายคนนี้ที่ถอดเสื้อเนี่ยเป็นคนขับรถตู้สีเขียวที่โดนจับเนี่ยนะฮะ
เออว่าตำรวจนะโวยวายต่อว่าตำรวจอย่างที่เห็นนะฮะบางคำก็โอ้โหเหมือนแบบไปด่าตำรวจเป็นตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะขณะที่
ตำรวจเองก็พยายามอธิบายมันเป็นการทำหน้าที่นะครับจุดนี้มันห้ามจอดมีป้ายชัดเจนนะครับ
อะไรก็อธิบายไปตำรวจก็สุภาพแหละเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหกโมงเย็นนะฮะ
เมื่อวันก่อนนะครับริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเขตประเวทนะฮะ
เป็นท้องที่ของโรงพักอุดมศุกร์ทีมข่าวก็ไปถามพันตำรวจโทธีรพลโสมโสพินสารวัตรจราจรโรงพักอุดมสุข
สารวัตรก็บอกนะฮะว่าริมถนนตรงนี้ชาวบ้านเขารู้กันอยู่แล้ว
มันมีป้ายเขียนอยู่แล้วว่าห้ามจอดตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มปกติเนี่ย
ถ้าเกิดพบคนขับขี่ไปจอดตำรวจก็จะอรุมอร่วยตักเตือนให้เคลื่อนย้าย
แต่ถ้าไม่มีคนขับจะล็อกล้อเลยถือว่าจอดแช่ทิ้งไว้นะฮะ
แต่ในคลิปเนี่ยเตือนแล้วนะคนขับรถตู้กลับเพิกเฉยไม่ทำอะไรไม่ขยับ
ตำรวจก็ต้องล็อกล้อแล้วก็โวยวายอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละฮะ
ผู้ชายคนถอดเสื้อเนี่ยให้เพื่อนไปเสียค่าปรับมาแล้วเจ็ดร้อย
นะเป็นอันจบคดีไปในเรื่องของคดีจราจรแต่
เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีการจ่ายแค่นั้นเขายังกลับมาอัดคลิปมาต่อว่าตำรวจด้วย
ถ้อยคำหยาบคายนะก็โดนคดีเพิ่มเติมไปนะฮะ
ข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานแล้วก็จะนัดไปขึ้นศาลในเช้าวันนี้แหละครับ
นะฮะต้องบอกว่าไอ้ข้อหาเรื่องของการดูหมินเจ้าพนักงาน
มันมีโทษสูงนะคุณผู้ชมต้องต้องจำเอาไว้เลยนะฮะ
มีโทษปรับไม่เกินหมื่นบาทนะฮะจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ถ้าสารภาพส่วนใหญ่ก็จะเมตตาให้เหลือโทษปรับจำคุกก็ไม่ได้กล่าวโทษอะไร
อยากให้เป็นอุทาหรณ์ถ้าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์อย่างนี้
ถ้าผิดก็ใจเย็นก็ขอโทษขอโพยก็ทำตามกฎหมายซะ